แต่คู่นี้เขายังปากแข็งกันอยู่ว่ายังเป็นแค่พี่น้องกัน
แต่บังเอิญบังเอิญค่ำคืนนั้นที่ผ่านมาเขาไปดูหนังรอบดึกค่ะคุณผู้ชม
แล้วมีคนตาดีเห็นว่าคู่นี้ไปด้วยกัน

สาววีวีโอเล็ตยังปากแข็งยังไม่ยอมรับนะครับ
บอกว่าใช่เหรอจำไม่ได้เลยอยู่ก็จำไม่ได้

ก็เคยไปดูรอบดึกจริงแต่ก็จำไม่ได้นะว่าไปกับใคร
เอาจริงคุณไปดูหนังคุณจะจำไม่ได้ขนาดนั้นเลยว่าไปกับใคร

วีเนี่ยบอกว่าไม่ได้เจอกันมานานแล้ว

ซึ่งวีเองก็ยังตอบเหมือนทุกครั้ง
ว่าสถานะของเธอกับแอมมี่เนี่ยเป็นแค่พี่น้องกันค่ะ

จริงเหรอ หนูไม่รู้อะ คือเมื่อวานหนูก็เพิ่งไปดูหนังรอบดึกมาแต่ไม่ได้ไปกับพี่แอมมี่ คือหนูไม่ได้เจอมาเป็นเดือนแล้วนะ ไม่รู้ไม่รู้เลยอะจำไม่ได้ก็คือเคยไปดูหนังรอบดึกแต่ว่าเดือนที่แล้วหรือเปล่าไม่ไม่น่าใช่มั้ง ก็ยังเป็นก็ยังเป็นพี่น้องเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ก็ ถามว่าคุยกันไหมตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกันขนาดนั้นเพราะว่าต่างคนต่างยุ่ง อืม
คงเป็นพี่น้องกันจริงๆนะคะเพราะว่าก็เคยเห็นสาววีได้อัพภาพน้องลาลาเบลอยู่บ่อยๆ ก็เป็นพี่น้องที่น่ารักกันดีน่ารัก
เชอรี่เนี่ยแสดงความจริงใจผ่านกล้องได้ดี